ว่าร้อนแรงแล้ว ข่าวเมาส์ที่เจวีได้ยินมา ร้อนแรงแซงทุกโค้งยิ่งกว่า ลือลือลือกันให้ซัดในแวดวงเอเจนซี่รับงานทานข้าว เมื่อหลายปีก่อน
มีนักการเมืองชื่อดังที่ตอนหลังผันตัวไปเป็นแบ็คอัพคอยซัพพอร์ตคนรุ่นใหม่
สถานภาพตามบัตรประชาชนคือ

เลยเป็นที่รู้กันในวงการว่า
ที่นักการเมืองท่านนี้มักจะหิว
รีบใช้บริการงานรับทานข้าวจากสาวในแวดวงพริตตี้
เน็ตไอดอลอ้อนี่แหละ
จนทางตันเด็กสาวหมดสต๊อกของขาด
เลยลองจิ้นสาวสองคนสวย
มาสับรางลองรับงานดู

อย่าให้รู้นะว่าเป็นกระเทยนะยะ
แต่ติดอยู่ที่เสียงนี้แหละค่ะ
ยังไงก็ไม่รอด

หนูคะ หนูเป็นนางแบบนะคะ

ฟังไทยไม่ได้พูดไทยไม่ชัด
แต่จนถึงช่วงไฮไลท์ที่ต้องไปในห้องนอน
สาวน้อยก็อาศัยความขาวเนียน
บวกกับความอดทนไม่เปล่งเสียงใด
และพี่นักการเมืองก็เชื่อซะด้วย
สงสัยไม่ค่อยดูข่าวบันเทิง
เลยจำไม่ได้ว่าสาวสองคนนี้ก็ดังไม่ใช่เล่น
ถ้าเดินถนนเนี่ยคนต้องหันมองแน่นอน
โอ๊ยตายได้ฟังแล้วเจวีก็แอบขำ
แต่อย่ามาถามนะว่านักการเมืองท่านนั้นเป็นใครสังกัดหน่วยไหน
เพราะได้ยินมาแค่ว่า สีผมดอกลาว ใส่แว่นหนา ตัวอวบๆหน่อย
ลืมไปที่เล่ามาเนี่ยข่าวลือนะคะ
ข่าวลือเขาลือมาเจวิเลยหยิบมาเล่าอีกที
เรื่องลือจริงๆจริงๆสะบอน